ล่าสุดมีการไล่ยิงกันกลางถนน
แล้วก็มีคนถูกกระสุนปืนลูกหลงบาดเจ็บด้วยนะครับ

เล่าให้ทีมข่าวฟังถึงพฤติกรรมของกลุ่มคนร้าย
มาก่อเหตุยิงเด็กเทคโนโลยีสยามเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จนทำให้เขาถูกลุกหลงจากกระสุนปืนเข้าที่หน้าผาก
แต่โชคดีที่กระสุนปืนไม่โดนจุดสำคัญจึงทำให้รอดชีวิตมาได้

เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าปากซอยจรรย์สนิทวงศ์สิบเอ็ด
ขณะที่เขายืนคุยอยู่กับเพื่อนริมถนน
กลุ่มคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาห้าคัน
แล้วปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของเด็กเทคโนสยาม
แล้วพยายามใช้มีดฟันจนเด็กเทคโนต้องทิ้งรถ

แล้วเด็กเทคโนก็มีเพื่อนที่อยู่ในซอยมาช่วย
จึงวิ่งไล่กลุ่มคนร้ายจนล่าถอย
แล้วมีการใช้ปืนและปาระเบิดปิงปอง
ยิงเข้าใส่กลุ่มเด็กเทคโนบาดเจ็บสองคน
และกระสุนก็ยังมาถูกเขาที่ไม่รู้เรื่องด้วย
น้ำซ้ำยังต้องออกค่ารักษาพยาบาลเองถึง สี่พัน กว่าบาท
อยู่มันลอยมา ปุ๊ตรงเนี้ยผมก็คำดู กลายเป็นลูกกระสุนลูกใหญ่เลยครับ ติดอยู่กลางหน้าผาก
ที่ไม่รู้เรื่องจะต้องโดนด้วยอะโดนไปโดยที่ว่า
แล้วคิดดูไหนจะต้องเสียเงินไหนจะต้องเจ็บตัว
บางคนก็ตายโดยไม่รู้เรื่อง
ขณะที่แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์อีกคนเปิดเผยว่า
ขณะจัดของขายก็ได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด
จากนั้นก็เห็นว่ามีกลุ่มเด็กเทคโนวิ่งไล่ตามกลุ่มคนร้าย
คนร้ายจึงเปิดฉากยิงปืนเข้าใส่ไปอีกสี่นัด
พร้อมกับปลาระเบิดปิงปองอีกสองลูก

ก่อนจะรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ยอมรับว่าขณะเกิดเหตุตกใจและกลัวมาก

แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นคำพูดที่ตรงข้าม

ที่ยืนยันจะเอาคืนอีกฝ่ายให้ได้
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมาก
ตั้งแต่ที่ขายของอยู่บริเวณนี้มากว่า สามสิบ ปี
ไอ้มอไซค์อะยิงนัดแรก
พอยิงเสร็จไอ้พวกนี้มันก็ถอย

พอรอบที่สองมันมาเยอะนี่
มาเยอะมันก็เลยคว่างระเบิดมา
ลูกแรกแตกควนจนมองไม่เห็นอะไร

นี่มันก็ยิงปืนกระหน่ำเลยสี่นัด
ขณะตำรวจสนบางกอกใหญ่เร่งตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ

เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน